เทคโนโลยีใหม่ไปดูเรือที่สามารถกำจัดยุงลายได้

ฟังแล้วงงอะดิเรืออะไรเรือลบหรือเปล่า
ไม่ใช่เรือลบนะเป็นเรือที่มันปล่อยคลื่น
สามารถทำลายวัฒนาจักรลูกน้ำยุงลาย

รองศาสตราจารย์วิรพงศ์แพร่สุวรรณนะครับ
ธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
จังหวัดนครราชศรีมาแถลงเลย
แถลงเปิดตัวผลงานวิจัยเรืออัตโนมัติ

ยิงคลื่นใส่เลยแบบอุลต้าแมน

คลื่นที่มองไม่เห็นอ๋อ
เครื่องดังกล่าวนะครับจะปล่อยขึ้นกลแพรก
กระจายลงสู่บริเวณที่มีน้ำเป็นตัวกลาง
ทำลายวัฒนาจักรการเจริญเติบโตของลูกน้ำยุง

ซึ่งครั้งนี้ก็ได้ถูกออกแบบให้อยู่ในรูปแบบของเรือ
อัตโนมัติควบคุมระยะทางไกล
ไม่ต้องนั่งเรือลงเรือไปควบคุมกันในน้ำ
ก็ใช้กับแหล่งน้ำที่เป็นน้ำขังขนาดใหญ่
เช่นคูน้ำลำคลองหรือท่อระบายน้ำนะครับ

มีแต่คูน้ำไม่มีอาจารย์น้ำครับน้องใบตองครับ

แล้วเขาก็เชื่อมั่นนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ย
ผลิตต่อลำประมาณ๑แสนบาทเท่านั้นเอง
แสนบาทเท่านั้นเอง อ่าแล้วก็ใช้งานได้ดีนี่เห็นไหมอยู่บนน้ำแล้วก็ใช้รีโมทคอนโทรล
ให้มันเลื่อนไปค่อยเลื่อนค่อยแพร่กระจายคลื่นตัวนี้
ทำลายวัฒจักรของลูกน้ำยุงนะครับ
การควบคุมก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับใช้รีโมทคอนโทรนะครับ
แล้วก็นี่มีผู้ที่บรรยายว่าเขาใช้กันแบบไหนอะไรยังไง
เห็นแบบนี้แล้วใครที่สนใจอยากจะมีเอาไว้ในครอบครอง
ผมว่าลองโทรไปสอบถามกันหน่อยไหม
หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
โทรไปไปยังสำนักงานจัดการทรัพย์สินทางปัญญา
และถ่ายทอดเทคโนโลยีเทคโนธานี

โอ้โหเจ้าเครื่องนี้นี่เขาบอกเลยนะครับว่า
โอ้มันช่างล้ำหน้าล้ำยุคจริง
ถูกต้องนะแล้วก็อย่างที่บอกคือเขาต้องผ่านการทดสอบมาแล้ว
ว่ามันสามารถช่วยแบบลดปริมาณของลูกน้ำยุงลายได้จริงนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อเครื่องใหญ่ขนาดนี้
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่าไอ้แหล่งน้ำที่ขังอยู่นี่คือ
ขาเก้าอี้ขาโต๊ะตู้กับข้าวอย่างนี้

มันก็ไม่ต้องใช้เรือขนาดนั้นประตู
เอาไว้สำหรับแหล่งน้ำที่มันแบบว่าเป็นน้ำขังขนาดใหญ่
ถ้าไอ้แค่ไอ้น้ำที่มันอยู่
ประมาณนั้นนะน้ำน้อยเล็กขนาดนั้น

ใช่ค่ะก็เป็นไอเดียดีของแบบเยาวชนคนไทยด้วยนะคะ